มันยังไงอยู่ไงเรื่องราวความรักของคู่นี้ก็ยังไม่เคลียร์แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มาพูดเรื่องนี้
จะพาคุณผู้ชมไปเช็คลิสต์เช็คสต๊อกของไฮโซไผ่วันพ้อยกันดูหน่อยว่า
สาวในวงการบันเทิงที่เคยตกเป็นข่าวกับเขาเนี่ยมีใครกันบ้างจ้า
นี่คนหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีเช็คสต๊อกด้วย
นี่ไงต้องดูเชลล์กันนิดนึงนะจ๊ะ
สาวคนแรกที่ทำให้ชื่อของนักการเมืองและก็นักธุรกิจหนุ่มไผ่ลิก
หรือว่าที่รู้จักกันในนามของไผ่วันพ้อย

เมื่อตกเป็นข่าวกับนางเอกสาวหน้าคมวิกพระรามสี่
ช่วงนั้นนะคะมีข่าวว่าโอ๊ยตามเฝ้ากันถึงคอนโด
แต่สาวหยาดยืนยันว่าเป็นเพียงเรื่องโคมลอย

บอกได้แต่เพียงว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเท่านั้นจ้า
ถัดมาไม่ทันไรนะคะก็มีข่าวว่า
ไฮโซนักแข่งรถกระโดดข้ามค่าย
ขายขนมจีบดาราสาวขาวโอโม

ดาราสาวสวยก็รีบออกตัวเลยว่าเป็นแค่รุ่นพี่เท่านั้น
สองคนแล้วนะคนที่สามที่ทำเอาชื่อของไผ่วันพ้อย
กลับมาเป็นข่าวผัวพันกับสาวอีกครั้งก็คือ
เมื่อจู่เลยสองสาวเนี่ยเขาทำท่าจะเปิดศึกเกาเหลากัน

มุมน้ำเงินคือหยาดทิพย์ราชปาน
ปะทะมุมแดงจานัทธาวีรนุษย์
คือมีข่าวว่าดาราสาวรุ่นพี่
ขอเคลียร์ความสัมพันธ์ของนางเอกตาคมกับไฮโซเนื้อหอม
แต่สุดท้ายต่างฝ่ายต่างปฏิเสธค่ะ
และขณะที่ความสัมพันธ์ของไผ่กับจ๋าก็

แต่ที่ชัดเจนสุดค่ะคุณผู้ชม
เมื่อจะเป็นครั้งที่มีข่าวกับดาราดีกรีนางงามนี่เลย
เอชดีเวอร์
แก้มกวินตราโพธิจักรนั่นเองฮะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกสื่อชัดเจนเลยว่าไฮโซหนุ่ม

เพราะเหตุผลว่าอยากให้ฝ่ายชายที่ตอนนั้นลงสนามการเมืองแล้ว
ไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
หยุดเอาไว้แค่ตรงนี้พี่ชายที่แสนดีเท่านั้นพอค่ะ
ถูกต้องอีกหนึ่งสาวที่แวะเวียนมาเป็นข่าวด้วยแป๊บหนึ่ง
ยังไม่พ้นวงการขาอ่อนค่ะคุณค่ะ
เธอคนนี้ด้วยหมิงชาลิสานะจ๊ะ

แม้ไม่ค่อยจะได้ตอบรับแต่ก็ไม่ถึงกับปฏิเสธนะ
ว่าคุยคุยกันอยู่แต่จนแล้วจนรอดคุณค่ะ

คู่รักดารากับไฮโซปิดจ๊อปไว้ที่คำว่าเพื่อนเหมือนกันจ้า

ดิฉันไม่คิดเลยคนนี้ด้วยอยู่ในลิสต์กับเขาค่ะ
คุณแม่คนสวยนะคะคุณเป้ยปานวาด
ครั้งนั้นมีข่าวว่าฝ่ายชายคิดสารสัมพันธ์
แต่ว่าอดีตนางร้ายสุดแซ่บคนนี้
ยืนยันแค่ว่าคุยในบีบีไม่มีสารต่ออะไรทั้งนั้น

จนโผล่มาออกที่สาวน้อยหน้าแบ๊วคุณชัญญาธรรมดาค่ะ
แต่ว่าคู่นี้เนี่ยใครเขาก็รู้ว่าเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันเท่านั้น
นะจ๊ะเพราะว่าสาวที่มาวินจริงก็คือเพื่อนของเธอที่ตอนนี้เนี่ยดันหมางเมินกันไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ

นั้นมีการแจกสตอเบอรี่กันเหมือนกันนะ
คุณธัญญากับคุณดิวเนี่ยส่วนสาวเบอร์ล่าสุดนับไป
เลขนี้ดีเลขมงคลเก้าหรือเปล่าไม่รู้คนที่เก้าค่ะ
เจนี่เจนิลาดาราใหม่ของวิกพระรามสี่นะคะก็นี่แหละ
ล่าสุดเลยเจอพิษหลุดลายปริศนาว่าฝ่ายชายตามจีบ
แต่ว่าครั้งนี้ไฮโซไผ่รีบออกตัวแล้วว่าไลน์ปลอม
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ารู้จักกันจริง
ส่วนจะมีคดีพลิกตามที่ชาวเน็ตสืบเสาะหากันอยู่หรือเปล่า
เรื่องนี้ปูเสือรอกันยาวเชื่อว่ายังไม่จบง่ายค่ะ
ใช่แล้วไปดูว่าจะพลิกล็อกกันน่าดูหรือเปล่าเนาะ
ใช่ส่วนคนต้นเรื่องอีกคนนึงเหมือนกันที่อยู่ในเหตุการณ์
ต้องบอกว่าอยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้
คุณดิวอริสรานั่นเองเกิดเรื่องเกิดราวมาหลายวันแล้วเนี่ย

เดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าว่าสาวดิวครั้งนี้
เธอจะวางมือวางตัวหรือทำยังไงดีกับเรื่องนี้ค่ะ
เขาบอกนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนี่ใช้ได้จริงนะคุณนะ
บอกว่าโลกโซเชียลแหม่ขุดคุยกันเหลือเกิน

อ้างว่าหนุ่มไฮโซแฟนนางร้ายตามจีบดาราหน้าใหม่

กลับไม่มีความเคลื่อนไหวใดนะฮะ
ได้แต่อัปเดตชีวิตประจำวันที่หมดไปกับการทำงาน

แต่จริงถามว่ามีความเคลื่อนไหวไหมก็มีบ้างนะ

ก็ล่าสุดดิวอริสราเผยผ่านสื่อว่าเธอเองทราบเรื่องทั้งหมด

ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
แล้วก็ไม่ปฏิเสธด้วยว่าครั้งแรกที่ทราบเรื่องจะไม่รู้สึกอะไรเลย

คือคนรู้คนรู้เรื่องนี้มันก็ต้องมีรู้สึกกันบ้างแหละ
ถ้าเราเป็นแฟนรู้ว่าเออมีไลน์หลุดอะไรแฟนเราไปคุยกับคนอื่น
แต่ว่าโชคดีที่เขาอาจจะคุยกันก่อนเคลียร์กันจบไปแล้วไง ใช่นะ
แต่สาวดิวบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันผ่านไปแล้ว
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ส่งความห่วงใยมาให้
แล้วก็สถานะระหว่างเธอกับไผ่

ดิวบอกว่ากับพี่ไผ่ยังโอเคกันอยู่ปกติดีนะคะ

ความสัมพันธ์ระหว่างดิวกับไผ่ยังแน่นปึ๊กกันอยู่จริงนะฮะ

ฝ่ายชายได้โพสต์ภาพของนางร้ายคนสวย

เบานี่ไม่รู้ว่าอะไรนะช้อปปิ้งเบาหรือเปล่าหรือยังไง

เห็นแบบนี้ก็น่าจะการันตีได้ว่าปัญหาเรื่องดาราสาวคนใหม่
ทำอะไรไม่ได้เลยความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ

ที่ไผ่วันพ้อยตอบกลับฟอลลอเวอร์ด้วย
ว่าตั้งใจจะลดน้ำหนัก

คือเมื่อวานมันมีเพจดังอาใต้เตียงดารา
เขาก็ขยันไงขุดหารูปมา
อีกแล้วเหรอสมัยที่ทำสวนหรือเปล่าเนี่ย

ผอมหลายคนก็ไปวิจารณ์กันว่าตอนผอมก็ดูดีนะโอเค
เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลรูปร่างด้วยไม่ใช่อะไร

ลดความอ้วนลงมาแล้วอาจจะดูดีหรอก
เนี๊ยบขึ้นมาเลยก็เป็นได้นี่ขนาดคุณค่ะ

นิ้วดิฉันจะไม่พออยู่แล้วอะเออขนาดนี้นะ